มาดูอีกหนึ่งเหตุนะคะที่แชร์ในโซเชียลมีเดียกันบ้าง
ก็คือกรณีคนหนึ่งเนี่ยเขาเจอเหตุการณ์ที่วัยรุ่นทะเลาะวิวาสกันบนรถไฟค่ะคุณผู้ชม
อยู่ที่สถานีรถไฟพระจอมเกล้านะคะก็เอาคลิปมาให้ดูกัน

นอกจากนี้ก็ยังวอนการรถไฟนะคะว่าให้ช่วยตรวจสอบเรื่องนี้กันด้วย
เหตุการณ์นี้นะคะถูกโพสต์ลงในเพจดัง
หลังจากที่มีผู้ร้องเรียนอยากจะขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย
เมื่อวานนี้ช่วงเวลาประมาณสี่โมงเย็นเนี่ยนะคะ
มีกลุ่มวัยรุ่นวิ่งหนีขึ้นไปบนรถไฟสายตะวันออกขากลับเข้ากรุงเทพนี่แหละ
เกล้า กลุ่มวัยรุ่นได้บอกให้ผู้โดยสารในโบกี้เนี่ยหมอบลง ปิดหน้าต่างเพื่อหลบอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ผู้โดยสารตกตกใจนึกว่าถ่ายหนัง เออนะคะบางคนเขาบอกว่าอู้ไม่เคยเจอมาก่อนเลย
แต่ครั้งนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ส่วนครั้งนี้กลุ่มวัยรุ่นนะคะได้วิ่งไล่เด็กวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งประมาณสักสี่ห้าคน
แล้วก็ปลาขวดเครื่องดื่มชูกำลังถูกกับกระจกของหน้าต่างรถไฟ
แต่กระจายเสียหายไปสองบานนะคะแล้วก็มีผู้บาดเจ็บจากเศษกระจกนี้ด้วยสามคน
ก็เลยอยากให้เจ้าหน้าที่ของการรถไฟนั้นตรวจสอบหน่อยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้มันเป็นมายังไง
เพราะว่าถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่อันตรายมาก
ขณะเดียวกันนะคะผู้ร้องเรียนก็ได้ทราบข้อมูลจากผู้โดยสารบนรถไฟที่เคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
บอกว่าช่วงนี้เนี่ยมีวัยรุ่นไล่ตีกันบ่อยมาก
ก็คาดว่าน่าจะเป็นวัยรุ่นที่มาจากชุมทางรถไฟฉะเชิงเศร้า
แต่ว่าสาเหตุอะไรเนี่ยยังไม่มีข้อมูลตรงนี้นะคะ
นอกจากนี้ผู้ร้องเรียนก็ได้ระบุถึงคำแนะนำสำหรับผู้โดยสารที่จำเป็นจะต้องเดินทางโดยรถไฟ
สถานีรถไฟพระจอมเกล้าด้วยบอกว่าเมื่อใกล้ถึงสถานีรถไฟพระจอมเกล้า

พฤติกรรมวัยรุ่นบนรถไฟ
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยงอันตราย
หากได้ยินวัยรุ่นบอกให้หมอบและปิดหน้าต่าง

อันนี้คือมีคำแนะนำบอกเลย
เหมือนเป็นคู่มือปฏิบัติในการโดยสารบนรถไฟ
มีคนมาแสดงความคิดเห็นกันเยอะเลยนะครับ
เพราะว่าข้อความที่ผู้โพสต์โพสต์
ก็ค่อนข้างจะมันอยู่พอสมควร ค่ะ

แล้วก็ถือว่าเป็นสัญญาณในหัวของเราว่า

คุณผู้ชมดูปากได้อย่างนี้
พอได้ยินเสียงวัยรุ่นตะโกนมาแบบชิบหายแล้วนะฮะ
ก็เลยไม่รู้จะทำยังไงนะเราก็ปิดหน้าต่างตามคำสั่งที่เขาว่ากัน

พอได้ยินเสียงหมอบลงเราทำไงเราก็ต้องหมอบลง
สักพักนะมันได้ยินเสียงปั้งเหมือนคนเครื่องอะไรใส่เครื่องอะไรใส่กระจกของรถไฟ
แล้วมันก็เหมือนเป็นก้อนหินมันเหมือนขวดลิโพอะไรอย่างนี้โอ้โห

เขาบอกว่าตัวเขาเองจะแค่ขึ้นรถไฟจ่ายสองบาทขึ้นไปต่อแอร์พอร์ตลิงค์

ที่เขาบอกเฮียเติมไม่โทรซะหน่อยนะ

เป็นข้อความที่แบบในโลกโซเชียลเขาก็แสดงความคิดเห็นกันต่อเยอะเลย
แต่เดี๋ยวรอการรถไฟตรวจสอบนะคะ